พาคุณผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคา

ซึ่งล่าสุดนักโหรศาสตร์ก็ออกมามีการทำนายทายทักด้วย
ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเทียบเท่ากับปี สอง
ซึ่งเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
รวมถึงจะมีผลกระทบกับตัวผู้นำของประเทศด้วย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ดวงจันทร์โคจร

จนทำให้เกิดเงาบนโลกหรือสุริยุปราคา
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มีนาคมนี้
ถือเป็นอุปราคาหรือสุริยุปราคาและจันทรุปราคา
ที่ประเทศไทยจะได้เห็นเพียงครั้งเดียวในปีนี้

การเกิดขึ้นของสุริยุปราคาครั้งนี้มีความสำคัญ
เพราะปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ภายหลังจากที่ดาวมฤตยูโคจรทับดวงเมือง
สุริยุปราคาเนี่ยมันก็เป็นดาวคราสนะ
ก็คือมันจะทำให้มีผลแก่ผู้นำ
เพราะมันก็มันถึงดวงเมืองด้วยลาภะเนี่ย
ก็คือจะทำให้ผู้นำเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อาจารย์ธนกรสินเกษม
ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยา

ผลพวงจากการโคจรของดาวมริตยูทับดวงเมืองครั้งนี้
จะส่งผลกระทบกับผู้คนในแวดวงการเมือง แล้วดาวที่กุมดว

นั่นหมายความว่าการเมืองไทยจะเกิดความวุ่นวาย
นักการเมืองแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงนี้จะรุนแรง

ซึ่งเป็นปีที่ดาวมฤตยูทับดวงเมืองเช่นกัน
มันน่ากลัวฮะคือ มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะฮะ
มันมีการเปลี่ยนเยอะฮะไม่ว่าจะเป็นระบอบการปกครองหรืออะไรก็แล้ว
แต่มันน่ากลัวมันใกล้เคียงกับ สองสี่เจ็ดห้า ทีเดียว
มันมีหลายเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องติดตามดู
ในส่วนของตัวผู้นำนั้นโหนดังรายนี้แนะนำว่า
จะต้องรับฟังความเห็น จากทุกฝ่ายเป็น กลาง และโอนอ่อนผ่อนตาม คุณไว้ใจคนอื่นหมดทุกคนแต่คุณไว้ใจผมไร้ค่
ผู้นำจะต้องยอมรับความคิดเห็นของทุกฝ่าย
ผู้นำเนี่ยจะไปใช้อำนาจไม่ได้ ถ้าใช้อำนาจพังเลยฮะมฤตยูนี่ทำตายเลย
เพราะฉะนั้นผู้นำจะต้องผ่อนตาม แล้วก็ต้องฟังเหตุผลของทุกฝ่าย
แล้วมันถึงจะได้ฮะคือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ถ้าผู้นำยอมรับการเปลี่ยนแปลงมันก็แก้ดวงฮะ
เช่นเดียวกับประชาชนที่ต้องเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ไม่เช่นนั้นจะก่อให้เกิดความขัดแย้งและความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง
จนเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือแม้แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่อาจเทียบเท่าได้
ต้องนิ่งๆครับเพราะว่าถ้าเราไปเข้าตามกลุ่มตามฝ่ายมันไม่ได้มัน
ตอนนี้บ้านเมืองต้องแตกแยกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าหาทางพุทธทางธรรมบ้าง
อาจารย์ธนกรทิ้งท้ายด้วยว่าแม้จะเกิดสุริยุปราคาและดาวมฤตยูทับดวงเมือง
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระทำของทุกคนที่จะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน